ข่าวใหญ่กันต่อความคืบหน้าในคดีที่เสียแป้งนาโนต
ซึ่งถือเป็นนักโทษคนสำคัญนะครับของเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
หลบหนีขณะที่เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล
ทีนี้ตำรวจก็ตามรวบตัวคนในขบวนการที่ทำให้เสียแป้งหลบหนี
แล้ววันนี้พาสองคนคือบิ๊กกับปอย
ซึ่งเป็นลูกน้องและเป็นคนสนิทของเสียแป้งเนี่ย
ทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
หลังจากที่เมื่อคืนนี้สอบเครียดจนถึงเช้าเลยนะครับ

บิ๊กซึ่งเป็นลูกน้องของเสียแป้งเนี่ย
ขับรถกระบะของเสียแป้งและพาเสียแป้งหลบหนี
ส่วนปอยเป็นคนหอบอุปกรณ์ครีมตัดเหล็กอะไรต่าง
เข้าไปให้เสียแป้งที่โรงพยาบาลจำได้ไหม

บิ๊กเนี่ยเป็นคนที่พาออกมานะครับ
ส่วนปอยก็เห็นภาพเหมือนกันที่โรงพยาบาลที่หอบกระเป๋าใหญ่
ซึ่งข้างในเป็นอุปกรณ์ครีมตัดเหล็กอะไรต่าง

เมื่อช่วงเช้าตำรวจนำตัวทั้งสองคน
ก็คือนายจักรีแป้นน้อยหรือว่าบิ๊ก
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในแปดผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับ
และเข้ามอบตัวในคดีร่วมกันช่วยเหลือนายชาวลิตทองด้วงหรือว่าเสียแป้งนาโนต
นักโทษคนสำคัญของเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
หลบหนีขณะการรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช

คือวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจนำตัวนายบิ๊กออกจากห้องขังสพเมืองนครศรี

ตลอดทางมีสื่อมวลชนมาดักรอสัมภาษณ์แล้วก็จะถ่ายภาพนะครับ

ซึ่งนายบิ๊กบอกกับสื่อแบบนี้

อยากรู้ใครเอาข่าวไปลงว่าเขาอยู่กับเสียแป้ง
ซึ่งมันเป็นเรื่องไม่จริง
ก่อนตำรวจจะคุมตัวนายบิ๊กเข้าห้องประชุม

ส่วนนายปอยนายจีรวุฒิตำรวจก็คุมตัวขึ้นไปสอบปากคำ

ก็พาไปชี้จุดที่เกิดเหตุในโรงพยาบาล
จุดที่พาเสียแป้งหลบหนีนะฮะ
ขณะที่ล่าสุดศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช

นายหนอนคือนายสุธิวัฒน์ขุนนบรงอายุยี่สิบแปดปี
เป็นผู้ต้องหาในคดีนี้เพิ่มอีกหนึ่งคน
รวมผู้ที่ถูกออกหมายจับทั้งสิ้นแปดคน
ซึ่งหนึ่งในแปดก็คือเสียแป้งด้วยนะครับ

กรมราชธรรมประกาศตั้งรางวัลนำจับเพิ่มแล้วนะ
ให้แก่ผู้ที่แจ้งเบาะแสว่าเสียแป้ง

จนสามารถนำสู่การจับกลุ่มได้
โดยเป็นการเพิ่มรางวัลนำจับให้คนที่แจ้งเบาะแสจาก หนึ่งแสนบาท

เป็นเท่าไหร่คะพี่บุ๊ค โอ้โห หนึ่งล้านแล้วฮะ

คดีนี้ถือว่าเป็นคดีสำคัญตามจับกลุ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม
จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ตัวของเสียแป้งนะฮะ